คุณผู้ชมเรื่องของเงินเงินทองทองมันไม่เข้าใครออกใคร
ที่เขาว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างเนี่ยเงินมันสามารถซื้อคนได้เลยนะ
ว่าคนนี้เป็นคนดีหรือคนไม่ดีถูกไหม
ไม่ว่าจะเป็นผัวเมียแม่ลูกกันก็ตาม
ล่าสุดอาม่าคนหนึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจแต่อาม่าคนนี้เขาป่วยหนักมากคุณผู้ชม
เจอลูกสาวแท้ถอนเงินจนเกลี้ยงบัญชีสามร้อยล้านบาท
ลูกในไส้ ลูกในไส้นะอาม่าคือแม่ก็ป่วยแต่ลูกเอาเงินไปอะ
เอามารักษาแหละ ยักยอก ไม่เอาไปเลย สามร้อยล้านบาท
จนต้องไปให้ทนายความไปช่วยคือพาแม่ที่ป่วยไปยื่นฟ้องลูกสาวตัวเอง
ต้องการจะเอาเงินกลับคืนมาให้ได้เอาไปดูความคืบหน้ากันหน่อย
อาม่าคนที่บอกชื่อว่านางหวยศรีวิรัตนะฮะแล้วก็นางสาวมินตรา
ดูสภาพอาม่าสิก็ป่วยหนักนะฮะ
แล้วก็พนักงานของธนาคารซึ่งเป็นจำเลยที่๑ถึง๕
แล้วก็มีจำเลยที่หกเป็นบุตรสาวคนที่สองของตัวเอง
คือนางมาวดีศรีวิรัติ
โดยอ้างว่าลูกสาวและพนักงานของธนาคารเนี่ยลักลอบ
หมายความว่าธนาคารให้ลูกสาวลักลอบในการถอนเงินจากบัญชีของตน
และกองทุนไปจนหมดเกลี้ยงเป็นมูลค่า
ร้อยล้านพอทวงถามลูกสาวก็อ้างว่าใช้เงินหมดแล้ว

ทีนี้หลานสาวที่มาด้วยฐานะที่เป็นผู้รับมอบอำนาจบอกว่า
มากับสามสิบปีแล้วมีรายได้จากการประกอบธุรกิจนับร้อยล้านบาท
แต่ว่าต้นปีห้าหกถึงห้าเจ็ดเนี่ยนางหวยล้มป่วยด้วยโรคเส้นเลือดหัวใจตีบ
ก็มีนางมาวดีดูแลเฝ้าดูอาการที่โรงพยาบาลเป็นประจำ
แต่ระยะหลังเนี่ยนะกีดกัน ไปถึงลูกสาวเนี่ยนะมาเฝ้า
แต่ระยะหลังลูกสาวกิดกันไม่ให้คนไปเยี่ยม
ไม่ให้แม่ทำกายภาพตามที่หมอสั่ง
ทำให้แม่อาการสุดลงซุดลงมือขาเริ่มอ่อนแรง
สติสัมปชัญญะเริ่มไม่สมบูรณ์อาการแย่ลงแย่ลงสุดท้ายสื่อสารพูดจาไม่ได้

ขณะที่นางหวยป่วยอยู่ลูกสาวมีการเปลี่ยนเงื่อนไขการเบิกเงินที่ธนาคาร
จากลงลายมือชื่อเป็นพิมพ์ลายมือแทน
แล้วก็เอาใบนี้ไปเบิกเงินสุดท้ายบังคับให้แม่พิมพ์ลายมือ
แล้วก็เอาเอกสารไปเบิกเงินต่างออกไปสามร้อยล้านบาทนะฮะ
มีบัญชีออมทรัพย์ถอนไปประมาณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบัญชีกระแสรายวันเก้าสิบเจ็ดล้าน
เงินกองทุนของธนาคารรวมห้าสิบล้านแล้วก็บัญชีธนาคารอื่นอีกประมาณยี่สิบล้าน
รวม สองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านก็เกือบ สามร้อย ล้านนะครับ
จากนั้นมีการไปเปิดบัญชีใหม่ที่ธนาคารแห่งหนึ่งแถมรามคำแหง
เป็นบัญชีร่วมระหว่างนางมาวดีกับนางหวยคือแม่กับลูกเป็นบัญชีร่วมกัน
และมีเงินฝากอยู่สองร้อยห้าสิบเจ็ดล้าน
กระทั่งกลางปีหกศูนย์นางหวยป่วยมากขึ้น
แต่อาการเริ่มกลับมาดีขึ้นแล้วก็กลับไปอยู่กับลูกชาย
มีการไปตรวจบัญชีเงินฝากพบว่าเงินที่ฝากเอาไว้เกลี้ยงบัญชีแล้ว
ก็เลยไปแจ้งความให้ดำเนินคดีกับลูกสาวคนนี้นะครับ
ต้องทำอย่างนี้ด้วยในเมื่อถ้าอาม่าหนูเป็นอะไรมันก็ต้องตกเป็นที่ลูกหรือเพราะเขาอยากได้หมดเลยหรืออะไรหนูก็ไม่ทราบอะค่ะ ทำไมต้องทำแบบอย่างนั้นแล้วเอาไปก็ไม่ดูแลให้เขาดีขึ้นทำให้เขาทรุดอะไรแบบนี้ค่ะหนูคิดว่าเขาก็น่าจะมีความสุขสบายแหละค่ะถึงที่เลือกที่ทำแบบนี้แล้วก็ไม่เคยจะกลับมาอะไร
หนูว่าเขาก็เลือกเงินค่ะเพราะว่าไม่งั้นทำไมอาม่าทวงเขาถึงไม่คืน
เลือกที่จะแบบเอาไป ทุกคนพูดหมดค่ะเราก็รู้หมดค่ะว่าคือ
ทุกคนทำกับแม่แบบนี้มันไม่มีใครเจริญอะแล้วยิ่งแบบคือแม่เขามีพระคุณมากๆเขาเลี้ยงดูคุณเลี้ยงดูทั้งลูกลูกของคุณด้วยอะไรเงี้ย ทางด้านนายอนันต์ชัยทนายความก็บอกว่านางหวยนั้นยื่นฟ้องจำเลยในความ
ผิดละเมิดฝากทรัพย์เรียกทรัพย์คืนตัวการตัวแทนเพื่อให้กลุ่มจำเลยชดใช้เงินพร้อมดอกเบี้ยรวมเป็นเงินสามร้อยห้าสิบล้านศาลก็ประทับรับฟ้องและนัดสืบพยานวันที่สิบเก้ามกราคมปีหน้าครับ ทีมข่าวก็สอบถามไปยังธนาคารที่ถูกฟ้องเบื้องต้นก็ชี้แจงว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณปีห้าเจ็ดพนักงานดำเนินการไปตามความประสงค์ของลูกค้าผ่านทางญาติสนิท
โดยไม่มีเจตนาจะทุจริตร่วมกันกับลูกสาวนะฮะ
ชั้นนี้ก็มีการฟ้องร้องเป็นคดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปแล้ว
จึงจะต้องมีการพิสูจน์ข้อที่จริงทั้งหมดทุกรายการที่เกิดในฝั่งของธนาคาร
ข้อมูลความสัมพันธ์ในครอบครัวข้อมูลสภาพแวดล้อมต่าง
ธนาคารพร้อมให้ข้อได้จริงแล้วก็นำเสนอพยานหลักฐานต่อสาร
และยินดีจะปฏิบัติตามคำวินิจฉัยของศาล
ก็คือว่าถ้าสารว่าอย่างไรก็สามารถที่จะดึงเงินนั้นกลับคืนไปให้กับนางหวยต่อไป